หน้าหนาวแบบนี้คุณผู้ชมก็มีวิธีการคลายหนาวหลากหลายรูปแบบ
อีกหนึ่งวิธีก็คือไปเที่ยวแล้วก็คลายหนาวได้ด้วยกับการไปแช่น้ำร้อน
ไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นไม่ต้องไปออนทรงออนเซ็นที่ไหนเลย
ภาคใต้บ้านเรานี่แหละค่ะไปแช่น้ำร้อนให้อุ่นกายสบายใจกันค่ะ
ที่ไหน นี่ที่จังหวัดพังงาค่ะคุณ อยู่ที่อำเภอกระโปงเองนะคะ ว้าว
บ่อน้ำผู้ร้อนแห่งนี้เนี่ยเป็นบ่อน้ำผู้ร้อนที่เกิดจากธรรมชาติ
แล้วก็มีความพิเศษต่างจากบ่อน้ำผู้ร้อนที่อื่นด้วย
ตรงที่บ่อน้ำผู้ร้อนเนี่ยมีอะไรรู้ไหมอะไรมีน้ำร้อนกับน้ำเย็นอยู่ในลำทานเดียวกัน
แล้วมันแยกซ้ายขวาเลยนะ มันจะแบ่งเป็นน้ำเย็นอยู่ซ้ายน้ำร้อนอยู่ขวา
นี่ยังกะเป็นเครื่องทำน้ำร้อนที่แบบว่าหมุนซ้ายหมุนขวา
นั่นแหละทางซ้ายนี่เย็นทางขวานี่ร้อนเป็นความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติเลยนะคุณ
แต่ว่าบางคนเนี่ยเขาไม่ได้แค่ว่าจะมาเอาเท้าจุ่มอุ่นแล้วจากไป
ทำไม เขาพกไข่มา
พกอะไรนะ พกไข่มา เอาไข่ไปทำอะไร เอาไข่ ไข่
เดินหิ้วไข่กันมาเลยคุณเขาพกไข่ซึ่งเป็นไข่ไก่
เพราะว่าอุณหภูมิน้ำผู้ร้อนเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียส ร้อนนะ
เกือบจะร้อยนะคะมีความอุ่นที่ค่อนข้างมากคือเป็นบ่อน้ำผู้ร้อน
พกไข่มาแล้วก็ต้อง ต้มต้มในบ่อน้ำพุร้อน โอ้ต้มที่ครับ
แช่ไข่ไก่ทิ้งไว้ประมาณยี่สิบถึงครึ่งชั่วโมงคุณค่ะ
โอ้ แล้วแกะออกมาปอกออกมาปุ๊บ ได้ความเป็นไข่ลวก เออ
ถ้ายี่สิบนาทีก็จะเป็นไข่ลวกถ้านานหน่อยสามสิบนาทีเป็นยางมะตูม

เนี่ยเอาไข่ไปต้มทานกันได้ด้วยนะจ๊ะ
ไม่ต้องไปไกลถึงเมืองนอกเมืองนอกเลย
ชาวบ้านบางคนเขามีความเชื่อว่า
บ่อน้ำผู้ร้อนแห่งนี้มีสมบัติคุณสมบัติ
ในการบำบัดรักษาโรคต่าง
อย่างเช่นโรคเหน็บชาไขข้ออักเสบแล้วก็โรคอำมพลึก

จริงแล้วมันมีเขาเรียกเป็นวิธีคล้ายกับวารีบำบัดอยู่แล้ว

เห็นแบบนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่า
ไปเที่ยวได้ทั้งความอุ่นกายสบายใจความสดชื่น
แล้วได้กินไข่ยังมะตุมอร่อยด้วย

บ่อน้ำผู้ร้อนคลองปลายผู้
ย้ำชื่ออีกทีบ่อน้ำผู้ร้อนคลองปลายผู้
อยู่ที่ตำบลท่านาอำเภอกระโปงจังหวัดพังงา
ยอดคือการที่ลงใต้ไปพังงาเนี่ยนะครับ

ใต้มันมีสถานที่ท่องเที่ยวที่มันแปลก
ตรงที่ว่ามีทั้งทะเลมีทั้งเขา
แล้วมีน้ำผู้ร้อนคือมันมีครบเลย
คุณผู้ชมที่ระนองเองก็มีบ่อน้ำผู้ร้อน

ภาคใต้นะน่าไปทุกจังหวัดมีโอกาสก็ไปเที่ยวกัน
ยิ่งเฉพาะหน้าหนาวแบบนี้ที่เที่ยวเยอะเลย